การละเล่นผีกระด้งจัดเป็นการละเล่นพื้นบ้านรูปแบบหนึ่งที่คนไทยเชื้อสายมอญในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีได้อนุรักษ์และสืบสานต่อๆกันมา
การละเล่นผีกระด้งนี้เป็นการนำเครื่องมือทำมาหากินอย่างกระด้งสากตำข้าวมาใช้เป็นอุปกรณ์ในการเล่น
เป็นการสื่อสารถึงผีที่สิงสถิตตามข้าวของเครื่องใช้
เพราะคนไทยเชื้อสายมอนมีความเชื่อว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูการทำนาทำไร่
ที่สิงสถิตในข้าวของเครื่องใช้ก็จะได้หยุดพักและมาร่วมสนุกสนานกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน